คุณผู้ชมครับไปที่สมุทรปราการนะครับ
คือชาวบ้านเนี่ยนะครับมาร้องเรียนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยนะฮะ
หลังจากในอำเภอบางพลีอนุมัติให้มีการจัดคอนเสิร์ตในพื้นที่
แล้วก็มีเสียงดังรบกวนแถมอยู่ใกล้ชุมชน
แต่ว่าล่าสุดนั้นทางเจ้าของวงหมอลำชื่อดังนั้นออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
คือกรณีที่ชาวบ้าน ในพื้นที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับ
ถ่ายคลิปงานคอนเสิร์ตส่งเสียงดังรบกวน
ซึ่งงานดังกล่าวทราบว่าทางอำเภออนุญาตให้จัดนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับหลังได้รับการร้องเรียน
พบว่าจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นที่อยู่ใกล้ชุมชนจริงนะครับ
เคยมีการจัดคอนเสิร์ตมาแล้ว แต่เมื่อประมาณสองเดือนก่อนครับ
ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคือไอ้ลำดับเวลามันไม่ใช่นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับสอบถามเรื่องนี้กับทางคุณโจ
ซึ่งเป็นผู้บริหารของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้รับคำตอบบอกว่าวงเนี่ยไม่ได้ทำการแสดงเมื่อคืนวันที่
คือคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ แต่กำหนดแสดง คือเย็นวันนี้เราก็ดู ตามความ เหมาะสมอยู่แล้ว
แต่ถูกยกเลิกเพื่อให้การแสดงเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ทางวงนั้นนะครับก็จะย้ายจุดแสดงไปที่ตลาดอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่อำเภอบางพลีนี่แหละอยากให้แฟนคลับนั้นตามไปรับชม
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางผู้บริหารวงหมอลำหน่อยครับ
เวทีก็ไม่ใช่คลิปเวทีของฤดูกาลนี้ด้วย แล้วก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดอะไรยี่สิบเจ็ดเราไม่มีคิวแสดงเลย ค่ะ อืมวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือไม่มีแสดงใช่ไหมคะ อ๋ อ อืมอืมอืม ไม่มีแสดงครับ เรายังไม่ได้แสดง เลยครับ เราก็อยู่หน้างานเราก็เออเล่นตามความเหมาะสมไม่ใช่จะดันทุลังอยู่แล้วไง ครับเล่นในกรุงเทพแล้วแฟนคลับก็เข้าใจอยู่นะว่าเล่นในกรุงเทพเสียงก็เปิดประมาณนี้ไม่
วันนี้วงเริ่มเริ่มเริ่มโชว์กี่โมงครับพี่
ปกติก็คือเริ่มแสดงหนึ่งทุ่ม